ประตูรั้วนะครับประตูรั้วของห้าง
คุณผู้ชมครับ ประมาณสองร้อยกิโลกรัม ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้ยเจ็บแทนเธอเหลือเกินประตูรั้วเหล็กครับน้ำหนักกว่าสองร้อยกิโลกรัมหล่นมาทับครับ เกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังในเขตเทศบาลเมืองสมุทรสงครามครับผู้ได้รับบาดเจ็บคือนางสาวอริยาจันแย้มอายุสามสิบเจ็ดปีนอนอยู่กับพื้นเพื่อนพนักงานก็มาช่วยยกประตูเหล็กออกให้แล้วกู้ภัยก็มาปฐมพยาบาลดามขาไว้ก่อนทั้งสองข้าง
เลย แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลมหาชัยแม่กลองครับ จากการสอบถามนะครับ คนเจ็บเนี่ยเป็นพนักงานขายขนมอยู่ในห้าง อย่างที่ผมนำเรียนก็คือเลิกงานนะครับ ห้างปิดก็มายืนรอรถจะกลับบ้านจู่ๆนะครับ ประตูมันล้มลงมาเลย ในช่างเนี่ยในช่างมาที่จุดเกิดเหตุบอกตอนทำประตูใหม่ๆเนี่ยคุณ คุณนักข่าวมาดู มันจะมีเหล็กฉากสามเหลี่ยมเนี่ยกั้นนะครับกันตัวประตู
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแต่ทำไมอะทำไมอะมันมันไม่มีอะมีคนมาถอดไอ้เหล็กสามเหลี่ยมที่ผมบอกแล้ว มันออกไปื นะครับก็ทำให้ประตูรั้วที่หนักสองร้อยกิโลกรัมเนี่ยมันตกรางลงมาได้อะสิแล้วทับคนแบบเนี้ยส่วนสาเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวตรวจสอบกันอีกทีครับ อ ม